คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกันในเช้าวันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะสังเกตว่าในบริเวณประเทศไทยบริเวณทางตอนบนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอากาศค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งนะครับเมฆค่อนข้างน้อย
แบบนี้ก็จะทำให้ช่วงกลางวันนั้นแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆบ้างบางส่วนนะครับ
เมฆเหล่านี้เองสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนแล้วก็ตกในพื้นที่ได้
ดังนั้นใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้งดูฟ้าดูฝนด้วย
เพราะว่ายังมีโอกาสเกิดฝนตกในหลายพื้นที่
และที่สำคัญครับบริเวณตามท้องทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูง
ดังนั้นใครที่จะไปลอยกระทงยังคงต้องระวังเรื่องของความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยกันก่อนนะครับ
โดยปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ความหนาวเย็นในเมืองไทยของเรา
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมความกดอากาศสูงดังกล่าวเนี่ยนะครับได้มีการแผ่ลงมาปกคลุมเหนือเมืองไทยของเรานะครับ
กำลังค่อนข้างแรงละทีเดียวแต่ว่าตั้งแต่ช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวขออภัยนะครับหย่อมความกดอากาศสูงดังกล่าวค่อยๆอ่อนกำลังแล้วก็ถอยร่นกลับไปนะครับ
จึงทำให้ภาพรวมหลังจากวันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิทั่วไทยจะสูงขึ้นนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
และสิ่งที่จะเข้ามาทดแทนบริเวณมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงเนี่ย
ก็คือความชื้นที่พัดมาจากทะเลนะครับความชื้นเหล่านี้เป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
ดังนั้นเมื่อพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
ความชื้นที่พัดเข้ามาบริเวณทางตอนกลางของประเทศก็จะทำให้ในช่วงสายๆแล้วก็ช่วงหัวค่ำ
อากาศก็จะค่อนข้างร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษในขณะที่บริเวณทางตอนบนครับความชื้นที่พัดเข้ามา
มาเจอกับความเย็นที่ปกกลุ่มอยู่แต่เดิมก็สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นได้
ดังนั้นในช่วงนี้บริเวณที่มีต้นไม้เยอะบริเวณบนภูเขาใครที่จะเดินทางสัญจร
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะเกิดหมอกหนา
ซึ่งก็จะทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นนั้นลดลงนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ ไอน้ำที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝน
อุณหภูมิต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนี่คืออุณหภูมิภาคพื้นนะครับในขณะ
ที่ตามยอดดอยต่างเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วรวมกันเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
ยกเว้นบนยอดดอยสูงอย่างเช่นยอดดอยอินทนนท
อุณหภูมิก็จะเป็นเลขตัวเดียวนะครับอากาศค่อนข้างหนาวละทีเดียว
ใครที่จะไปสัมผัสอากาศหนาวก็ต้องระวังแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
นี่คือบริเวณทางตอนบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในบริเวณทางตอนล่าง
จะสังเกตว่าในขณะนี้เองมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวครับได้หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเล
ก็คือบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็ทะเลอ่าวไทยนะครับ
อบเอากลุ่มเมฆที่เกาะตัวบริเวณดังกล่าวนั้นมาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้
เน้นฝั่งอ่าวไทยในระยะนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละภาคในเช้าวันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
เช้าวันนี้มีอากาศเย็นอย่างที่บอกนะครับมีหมอกในตอนเช้า
ฝนยังมีโอกาสตกอยู่นะครับแต่ก็ลดลงเหลือเพียงแค่ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็ลำปาง
ส่วนบนยอดดอยอย่างที่บอกครับอากาศหนาวเลยทีเดียว
ส่วนภาคอีสานครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
ฝนยังคงมีโอกาสตกเช่นเดียวกันวันนี้โอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบริเวณทางตอนล่างของภาคโดยอุณหภูมิวันนี้เนี่ยนะครับ
บนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
ส่วนภาคกลางครับวันนี้โอกาสการเกิดฝนก็ลดลงนะครับ
ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
รวมไปถึงบางพื้นที่อาจจะเจอหมอกในยามเช้า
มาดูกันที่ภาคตะวันออกกันต่อเลยนะครับ
เช้าวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองครับ
เฉลี่ยแล้วยังคงมีโอกาสเกิดฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ทะเลนั้นใครที่จะออกเดินเรือครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกเยอะที่สุดในวันนี้
โอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ที่สำคัญครับ

มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงแล้วก็สงขลาปัตตานี
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณสองเมตร
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีเมฆเป็นส่วนมากครับ
โอกาสการเกิดฝนก็ลดลงมาเหลืออยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนมากบริเวณตอนกลางของภาคครับ
จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูน

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

วันนี้มีเมฆบางส่วนโอกาสการเกิดฝนเล็กน้อยเท่านั้น
อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาครับ
สูงสุดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียต

พื้นที่กรุงเทพมหานครท้องฟ้าอาจจะโปร่ง
หลายพื้นที่แดดค่อนข้างแรงละทีเดียว

โดยเฉพาะในระยะนี้สวมใส่ชุดสีดำนะครับ
สีดำนั้นก็จะมีคุณสมบัติในการดูดความร้อน
อาจจะทำให้ร้อนเป็นพิเศษยังไงก็
พยายามคลายความร้อนดื่มน้ำเยอะด้วยนะครับ

สภาพอากาศวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ